มาดูเส้นทางการเดินทางหน่อยกันแล้วกันนะครับ
ทั้งถนนสายหลักถนนสายรอง
ในทุกด้านทุกภาคนะครับเผื่อท่านเดินทางกันนะครับ
ท่านที่ออกไปแล้วก็บอกกันก็ได้ผ่านข้อความของเรานะครับ
ท่านที่กำลังจะไปลองดูนะครับเผื่อท่านมีทางเลี่ยงได้นะครับท่านผู้ชมครับ
ท่านที่จะเดินทางออกสู่จังหวัดทางภาคเหนือ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกภาคใต้นะครับ
ในช่วงสงครานนี้ มีเส้นทางเลี่ยงที่กรมทางหลวงแนะนำนะครับ
เริ่มจากการเดินทางไปสู่ภาคเหนือก่อนนะครับ
เส้นทางที่หนึ่งถ้าจะไปภาคเหนือนะครับก็ใช้เส้นทางกรุงเทพไปรังสิต
ใช้ทางหลวงหมายเลขหนึ่งผ่านอายุทยาอ่างทองสิงห์บุรี
โดยทางหลวงหมายเลขสามสิบสองถนนสายเอเชียนะครับ
ไปเข้าอำเภอมโนรมจังหวัดชายนาฏ แล้วก็มุ่งหน้าสู่นครสวรรค์
หรือท่านจะไปเส้นทางที่สองจากกรุงเทพเนี่ย
ท่านไปทางจังหวัดนนทบุรีใช้ทางหลวงหมายเลขสามสี่
สุพรรณบุรีเข้าไปที่ชัยนาฏแล้วก็ใช้ทางหลวงหมายเลขหนึ่ง
มุ่งหน้าสู่นครสวรรค์แล้วก็ขึ้นเหนือกันนะครับ
อีกเส้นหนึ่งจากกรุงเทพท่านไปทางรังสิตอำเภอวังน้อย พระนครศรีธุยา
แล้วไปทางสระบุรีลบบุรีโดยทางหลวงหมายเลข๑
แล้วไปทางอำเภอตากฟ้าโดยทางหลวงหมายเลขสิบเอ็ด
จากนั้นท่านจะมุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดพิศนุโลกแล้วท่านก็ค่อยมุ่งสู่เหนือต่อ
ทีนี้มาดูการเดินทางจากกรุงเทพไปเส้นภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ
เส้นทางแรกนะคะจากกรุงเทพก็ไปจังหวัดสระบุรีอำเภอม่วงค่อมอำเภอท่าหลวง
อำเภอด่านขุนทศ อำเภอขามทะเลสอแล้วก็มุ่งหน้าสู่นครราชสีมา
ส่วนเส้นทางที่สองนะคะก็คือจะไปทางอำเภอวังน้อยผ่านจังหวัดสระบุรี
อำเภอปากช่อง อำเภอศรีคิ้ว แล้วก็เหมือนกันมุ่งหน้าไปนครราชสีมานะคะ
ส่วนเส้นทางที่สามก็ไปทางจังหวัดนครนายกค่ะคุณผู้ชมผ่านอำเภอบ้านนาอำเภอแก่งคอย
ใช้ทางหลวงหมายเลขสองผ่านอำเภอปากช่องนะคะก็จะไปเจอกันที่นครราชศรีมาเป็นอีกหนึ่งทางเลือก
ส่วนอีกหนึ่งทางเลือกเส้นทางที่สี่จากกรุงเทพไปฉะเชิงเทรา
อันนี้ก็คือทางหลวงหมายเลขสามศูนย์สี่ผ่านอำเภอกบินบุรีอำเภอวังน้ำเขียวอำเภอปักธงชัย
ปักทงชัยก็มุ่งหน้าเข้าโคราชแล้วนะครับ
ส่วนสายตะวันออกนะครับจากกรุงเทพจะไปภาคตะวันออกท่านไปได้อย่างนี้ครับ
เอาเส้นทางแรกก่อนนะครับจากกรุงเทพท่านก็ไปทางชนบุรีเลย
หรือว่าท่านจะไปทางอำเภอบังปะกงก็ได้จากนั้นก็มุ่งหน้าสู่จังหวัดชนบุรี
โดยใช้ทางหลวงหมายเลขสามนะครับอีกเส้นทางหนึ่งเส้นทางที่สาม
จากกรุงเทพท่านก็ไปผ่านอำเภอพนัฐนิคมเข้าสู่จังหวัดชนบุรี
แล้วทีนี้ก็ไปต่อนะฮะชนบุรีก็ระยองจันตราดก็ไปกันยาวไปเลยนะครับ
ส่วนเดินทางไปภาคใต้นะคะจากกรุงเทพไปใต้ถ้าเกิดจะไปประจวบคีรีขันธ์

ประจวบก็เดินทางกันต่อไปใต้หลายจังหวัดต่อนะคะ

กรุงเทพไปสมุทรสาครสมุทรสงคราม
แยกวังมะนาวจังหวัดเพชรบุรี
ก็จะเข้าสู่จังหวัดประจวบคิริขันอืม
เส้นทางที่สองไปทางอำเภอสามพราน
อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะคะ
ผ่านจังหวัดราชบุรีแยกวังมะนาวจังหวัดเพชรบุรี
ก็มุ่งหน้าสู่ประจวบคิริขันเช่นเดียวกัน
อีกหนึ่งทางเลือกเส้นทางที่สามจากกรุงเทพเนี่ยนะคะ
ก็ไปทางถนนบรมราชชนนานี

จังหวัดราชบุรีแยกวังมะนาวเพชรบุรี
ก็เข้าสู่จังหวัดประจวบคิริขันแล้วก็ค่อยไปกันต่อนะคะ
ก็ค่อยไปฮะใจเย็น
แวะซื้อของกินของฝากรายทางกันก่อนก็ได้

ขานี้ให้เขาไปฝากญาติพี่น้องเขาก่อนเขมมาสอนรอแป๊บนึงนะ ได้ค่ะรอได้ค่ะ อ่า
ส่วนวันนี้นะครับเป็นวันแรกของการเปิดศูนย์ป้องกันแล้วก็ลดอุบัติเหตุทางถนนนะครับ
คือวันนี้เป็นวันแรกของเจ็ดวันระวังอันตรายอุบัติเหตุทางถนน
ตัวเลขของวันนี้จะมีการแถลงอย่างเป็นทางการในวันพรุ่งนี้
แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยก็พบว่าณขณะนี้
มีผู้เสียชีวิตแล้ว สี่สิบหก คนบาดเจ็บ สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก คน
ส่วนเมื่อสักครู่นี้ที่ท่านเห็นก็คือแอปพลิเคชันท่านโหลดไปได้นะครับ

ก็จะเป็นแบบเรียลไทม์เลยนะคะเพื่อวางแผนการเดินทางได้ด้วย